มาดูเรื่องของการให้ความร่วมมือของภาคประชาชน
ต่อการที่ไม่ออกไปไหนมาไหนยามค่ำคืน

หลายจังหวัดเขาก็มีข้อบังคับกันอยู่แล้วนะครับ

เรื่องของการห้ามออกจากเคหสถานนะครับ
ไปดูที่พยาวคือพยาวเนี่ยยามค่ำคืนเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณ

ที่พยาวร้านค้าในเขตเทศบาลเมือง

บรรยากาศเงียบเหงาเงียบสงบครับ
ไม่มีผู้สัญจรเดินทางไปมาในพื้นที่นะฮะ
ว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็งดการเดินทาง
แล้วก็ไม่ออกจากบ้านในช่วงค่ำคืน
ก่อนที่วันนี้รัฐบาลจะมีมาตรการเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศ

ก็คือประชาชนเขาทำแบบนี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เพราะว่าทางจังหวัดก็มีการขอความร่วมมือไป

แล้วก็เป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า ของชาวจังหวัดพะเยานะครับ

หน้าสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านฉาง

แต่เจ้าหน้าที่คัดกรองโรคอย่างเข้มข้น
ก็ไม่พบผู้มีไข้สูงหรือว่าอุณหภูมิร่างกายสูงนะครับ
แล้วก็นับจำนวนรถที่วิ่งเข้าด่าน
เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิได้ประมาณหกสิบคัน
ก็คาดว่าประชาชนเริ่มปรับตัวกันแล้วนะครับ
ส่วนตัวเมืองบ้านฉางเงียบเหงาตั้งแต่หัวค่ำ
ร้านค้าเร่งเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ปิดประตูร้าน
โดยนายพระสุธรตั้งตระกูลพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมถนนสุขุมวิท
ก็เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศ
ทีนี้ก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนิดนึง
คือรีบเก็บร้านเร็วกว่าเดิม
ติดประกาศหน้าร้านไว้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้รับทราบ
ถึงช่วงเวลาที่ลูกค้าจะสามารถมาซื้อใส่ห่อกลับไปทานที่บ้านได้

เพราะว่าส่งผลให้ยอดขายก็ลดลงไปถึงร้อยละห้าสิบ
แต่ก็พร้อมปฏิบัติตามประกาศของภาครัฐอย่างเคร่งครัด
ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคม